คุณผู้ชมฮะเรามาดูในวงการบันเทิงกันบ้าง
คือถ้าในวงการบันเทิงตอนนี้เขาเรียกว่าสาหัสสากันพอสมควรแล้ว
สำหรับจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
มีคนดังทยอยประกาศตัวออกมาว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณเออัญชาลีแล้วก็ลูกสาวคือน้องเอวี่
เมื่อวานนี้นะครับก็โพสต์ออกมาบอกว่าผลตรวจออกมาเป็นบวก
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งแม่และลูกแล้วครับ
ทำให้น้องสาวอย่างโยยศวดีซึ่งติดโควิดก่อนหน้านี้
ถึงกับอัดคลิปปล่อยโฮสงสารพี่สาวแล้วก็หลานที่ป่วยหนัก
ไข้ขึ้นสูงถึงสามสิบแปดองศาและยังหาเตียงรักษาไม่ได้นะครับ
โดยวอนหากใครพอจะมีลู่ทางช่วยเหลือครอบครัวของเธอขอให้ช่วยหน่อยนะฮะ หลายฝ่ายนะ ที่จะให้ เข้ามาอยู่ในห้องเดียวกันแต่เขา
นี่แหละครับก็เป็นคลิปที่คุณโยเขาเผยแพร่ออกมานะฮะ
แล้วก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับปัญหาโรงพยาบาลไม่เพียงพอกับผู้ป่วย
ก็เป็นกระแสที่กระพืออยู่ในขณะนี้แล้วก็ยิ่งหนักขึ้นนะครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับมีการอัปเดตวันนี้
คุณเออัญชาลีแล้วก็ลูกสาวได้ห้องพักรักษาตัวแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณโยก็โพสต์ยาวเหมือนกัน
บอกว่ายอมรับผิดว่าทำให้พี่สาวและหลานต้องติดโควิด
แต่วอนสังคมอย่ามาพิพากษา
ว่าเธอเอาเชื้อไปติดให้กับคนในครอบครัวแล้วก็ดาราท่านอื่น
ซึ่งไปเจอกันวันอัดรายการนะครับ
ยืนยันด้วยนะครับว่าตลอดเวลาที่อยู่ภูเก็ต
ก่อนกลับกรุงเทพไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในโรงแรม
แล้วก็ตอนนี้โยเองก็รู้ต้นต่อแล้วแต่ไม่ใช่เธอแน่นอนนะครับ
ท้ายสุดไม่อยากโทษใครนะฮะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นหันมาดูแลรักษาสุขภาพ
ให้พ้นจากเจ้าโควิดสิบเก้ากันดีกว่านะครับ
นี่คือทางคุณโยแล้วก็ความคืบหน้าของคุณเอพี่สาวด้วยนะฮะ
ทางด้านของคุณนิวเคลียร์หันศานะครับอัปเดตวันนี้เหมือนกัน

ผู้จัดการส่วนตัวไปช่วยเลี้ยงลูกชายน้องไทก้าแล้วนะครับ
ซึ่งเธอเป็นห่วงลูกชายมากนะครับว่าจะอยู่กับใครนะฮะ
ซึ่งจากการสอบถามผ่านทางผู้จัดการนะครับ
ก็ปรากฏว่าเปิดเผยออกมาว่าน้องไทก้าไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า ด้วย
อาการของน้องปกติดีเพราะเราเป็นห่วงเด็กนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณนิวเคลียร์ก็โพสต์
ไอจีเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เป็นรูปที่วิดีโอคอลคุยกับน้องไทก้า ครับ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าฮัลโหลก้าคิดถึงมามีเป็นไงบ้าง
มีไม่สบายอยู่เลยลูกหมามีโดนแม่มดกัดใช่ไหม ครับ
มามิต่อสู้กับแม่มดจนมันหนีไปแล้วจบบทสนทนายามเช้า
แล้วก็คุณนิวเคลียร์ก็บอกว่ากล้าเก่งมากไม่งอแงเลย
อยู่กับผู้จัดการนิวได้สบายนะคะขอบคุณ
แล้วเนี่ยเป็นคลิปที่คุณนิวเคลียร์โพสต์เมื่อวานนี้ตอนที่ร่ำลาลูกเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าอาการล่าสุดของนิวเคลียร์ตอนนี้ก็ไข้ลดลงแล้ว
ส่วนทางด้านสามีก็คือดีเจเพชรจ้า
ตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วนะครับแล้วก็คอยโทรศัพท์อัปเดต

ส่วนเรามาอัปเดตสถานการณ์โควิดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ว่ามีดาราดังติดเชื้อโควิดไปกี่ท่านกี่คนแล้วนะครับ
เกือบยี่สิบคนแล้วนะครับเมื่อวานนี้มีดาราติดเพิ่มอีกสี่คน
ก็คือนางเอกช่องเจ็ดสีคือเปรี้ยวทัศนียานะครับ
ซึ่งมีไทม์ไลน์เพื่อนไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ขณะที่นางเอกละครสงครามนางงามชื่อหญิงหญิงสรุชา
ก็คาดว่าติดโควิดมาจากสนามแข่งรถพีระเซอร์กิต
ที่จังหวัดพัทยาเมื่อวันที่สองเมษายน
ส่วนคุณวิลลี่แมคอินทอสซึ่งมีไทม์ไลน์
ในการอัดรายการฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
ที่ที่ไปอัดพร้อมกับคุณบอลเชิญยิ้ม

ส่วนอันนี้เป็นแฟมภาพนะคุณนะ
ที่มาที่ไทยรัฐทีวีของเราตอนนั้น
ไม่ได้ติดโควิดอะไรนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดตลกดังอย่างนักคอมชวนชื่น
ก็ติดโควิดสิบเก้าไปอีกรายนะครับ

ลูกสาวคือคุณไอซ์นพัชริน
ก็ได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์ของพ่อ
ตั้งแต่วันที่สองเมษายนถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ
โดยระบุว่าช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนเนี่ย
อัดรายการพร้อมกับบอลเชิญยิ้ม

และหลังจากนั้นก็อยู่บ้านกักตัวตลอดนะครับ
ซึ่งครอบครัวก็เป็นห่วงนครมาก
เพราะว่านครก็มีโรคประจำตัวหลายโรค
เบาหวานเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
โดยเมื่อเช้านี้มีรถจากโรงพยาบาล
มารับตัวนครเข้ารับการรักษาแล้วนะครับ
ซึ่งลูกสาวนครเปิดใจทางโทรศัพท์กับทีมข่าว

เพราะพ่อเป็นแต่พ่อไม่พูดนะครับ
เมื่อเช้าพ่อเพิ่งไปโรงพยาบาล

ช่วงที่เขาเป็นเบาหวานที่ว่าเขาเคยล้มป่วยอะค่ะ

คือเขาก็ต้องกินยาละลายริ่มเลือดอยู่ตลอดอะไรอย่าง

เพราะว่าเขาเป็นคนเงียบ

ช่วงระหว่างรอผลตรวจเนี่ยเขาเงียบมาก

เมื่อวานไอก็สติแตกใส่พี่แจ๊ดไปรอบนึง

เขาก็บอกว่าไม่ต้องร้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชวนชื่นโอ้โหเมื่อคืนนี้คุณ
ไลฟ์สดกว่า สี่สิบ นาทีบอกว่าทรมาน
กับโรคที่เป็นอยู่เหลือเกิน
หนาวสั่นใส่หมวกใส่เสื้อหนาวยังหนาวสั่นอยู่เลยนะครับ
อัปเดตอาการป่วยหลังอยู่โรงพยาบาลมาสองวัน
บอกว่าทรมานมากปวดตัวแสบคอเป็นไข้หนาวสั่น
ขนาดปิดแอร์ใส่เสื้อกันหนาวยังเอาไม่อยู่เอาไม่ไหวเลยนะฮะ
โชคดีที่พี่บอลเชิญยิ้มและนักคอม

เป็นไปได้ออกไปซื้อของมาตุนไว้บ้านอย่างเดียว
ส่วนสภาพจิตใจของคนในครอบครัว
ตอนนี้นะคุณแจงภรรยาร้องไห้ทุกคืนเลยนะครับ
ปิดแอร์เลยนะ ใช้คำว่าปิดแอร์เลยแล้วก็
โรคมัน มันประสาทเสีย

เมียผมร้องไห้ มันฟุ้งไม่หมดใครไม่เป็นไม่รู้เลยนะ

ผมเปิดทีวีในห้อง กับบรรยากาศที่แม่งแบบเข้าใจ

คลัสเตอร์เลยนะครับเรื่องของการประบาดของโควิดสิบเก้า
ทีนี้ตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่ออกมาแล้วนะคุณนะ
ใช่ค่ะวันนี้รายงานออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเก้าร้อยหกสิบห้าราย

ใช่ค่ะเป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศเก้าร้อยห้าสิบหกราย
แล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศเก้ารายนะคะ
ใช่นะครับก็อันนี้ยังต้องระบุอีกนะครับ
ว่าในพื้นที่ไหนอย่างไรบ้าง
แต่ว่าถ้าดูข้อมูลจากทางจังหวัดต่างแล้วนะครับ
โดยเฉพาะ ห้า พื้นที่ที่ติดโควิดกันนะครับ
ก็อย่างเช่นชนบุรีเนี่ยเมื่อเช้ารายงานออกมาว่าในพื้นที่ของตนเองเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง รายนะครับ
ประจวบคลีขันก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะ
ที่เป็นห้าพื้นที่ติดโควิดกันนะครับ
ก็มีรายงานออกมาจากทางจังหวัดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายเป็นผู้ป่วยรายใหม่
นนทบุรีมีรายงานออกมา สี่สิบแปด ราย ระยองรายงานออกมา สามสิบเอ็ด ราย
นี่รวมแล้วอยู่ในข้อมูลของวันนี้เลยคุณ
บวกไปเก้าร้อยหกสิบห้ารายนะฮะยังไงก็ตามนะฮะ
เราต้องไม่ประมาทกาดต้องไม่ตกนะครับ
ตัวเลขมันก็ใกล้ทะลุพันเข้าไปเต็มที
จับตามองกันทุกวันแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ